มีหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุเพิ่งสิบหกปีนะฮะ
อยู่ที่นครปฐมอยู่กับแฟนนุ่ม
แฟนเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปี แฟนเนี่ยชอบซ้อมเธอเพราะว่าหึงหวง
ล่าสุดเนี่ยถึงขั้นบังคับให้เธอตัดนิ้วนะ
เพื่อยืนยันว่าเธอเนี่ยรักจริงไม่มีคนอื่นจริง

ไม่ใช่ว่าบูชาความรักพิสูจน์รักแท้ให้แฟนเห็นว่า

เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ เด็กหญิงอายุสิบหกปีครับมี ใบหน้าปูดบวม และเบี้ยว มีนิ้วมือ นิ้วนิ้วนางมือด้านขวาที่ขาดสองข้อครับสองข้อครับแจ้งว่าขาดตั้งแต่เมื่อคืนนะ ยังอยู่ในอาการ ตกใจและมึนงงครับอยู่ในการตกใจและมึนงง นี่
ที่ตอนที่กู้ภัยไปช่วยนะครับนี่น้องคนนี้นะฮะ
เสื้อสีน้ำตาลอายุเพิ่งสิบหกนะครับ
เดินขึ้นรถกู้ภัยฮะ
ชาวบ้านเนี่ย เขาได้ยินเสียงทะเลาะตบตี
เหมือนกับ ผู้ชายซ้อมผู้หญิง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
พอมาถึงเนี่ยพบว่าน้องเนี่ยโอ้โหหน้าตานี่แบบปูดบวมหมด
ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ นิ้วก้อยด้านมือขวาเนี่ย
มันขาดฮะ นี่เห็นไหมฮะ
มือด้านขวานะครับขออนุญาตเบลอไว้หน่อย
แล้วน้องเอานิ้วก้อยของตัวเองเนี่ย
แต่น้ำแข็งมันละลายหมด อืมเลยต่อไม่ได้อะ
คุณหมอบอกเซลล์มันตายหมดแล้ว ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่หมู่สองตะบนนาราพิรม
ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะฮะ
บ่ายเมื่อวานนี้ทางสพบังเลนนะตำรวจกับทางกู้ภัยนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุให้มาช่วยเหลือคนที่เขา ถูกแฟนนุ่มเนี่ย
ตบตีทำร้ายร่างกายหน่อยชาวบ้านแถวห้องเช่าเนี่ยเขาได้ยินเสียงนะครับ
พอมาถึงเนี่ยก็มาช่วยหญิงสาววัยสิบหกปีคนนี้นะฮะ
สมมุติชื่อน้องเอท่านผู้ชมดูใบหน้านี่บวมปูดเลยนะฮะ
ดูใบหน้าน้องสิเห็นไหมฮะโอ้โหคือเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
เห็นสภาพแบบถูกซ้อมจนน่วมอะ ค่ะ
แฟนนุ่มของน้องเนี่ยชื่อนายทองพลุคำยาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ลักษณะท่าทางคลุ้มคลั่งแบบเมายาบ้าเมายาเสพติดเลย
ผลตรวจก็คือเสพยาบ้าจริง นี่ถูกคุมตัวได้เหมือนกัน
แต่น้องเอเนี่ยใบหน้าเนี่ยบูแบบปูดบวมไปหมดหนักสุดคือตาข้างซ้ายเนี่ยบวมจนปิดนะฮะ
ที่สำคัญกู้ภัยที่ตกใจก็คือน้องเอเนี่ยนิ้วก้อยมือข้างขวานี่ขาดฮะ
น้องเอบอกว่าอย่างนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกยี่สิบสามตุลาคม
คือวันอาทิตย์ ตอนนั้นน้องเนี่ยทะเลาะกับนายทองพลุที่เป็นแฟนนุ่ม
แล้วถูกทำร้ายร่างกายนะนายทองพลุก็คลั่งมากนะ
แล้วก็สั่งให้น้องเอเนี่ยต้องตัดนิ้วเพื่อพิสูจน์ว่า มีเขาคนเดียว
น้องจำเป็นนะฮะน้องบอกต้องเอาชีวิตรอดไม่อย่างนั้นถูกซ้อมไม่หยุดแน่
ใช้กันไกลเนี่ยตัดนิ้วนางขออภัยนะไม่ใช่นิ้วก้อยนะฮะ
ตัดนิ้วนางก่อนนะนิ้วนางข้างขวาของตัวเอง
ฉีกขาดหลุดไปสองข้อนะแล้วก็ตัดนิ้วก้อยมือขวาอีกนะ
ข้อสุดท้ายเนี่ยขาดไปหนึ่งข้อ นี่ฮะ ซึ่งน้องใช้พลาสเตอร์
เป็นพลาสเตอร์ยาพันแผลเนี่ยพันเอาไว้แล้วเอากระดาษทิชชู่เนี่ย
ห่อเอาไว้ทั้งนิ้วนางกับนิ้วก้อยแต่นิ้วนางเนี่ยมันยังไม่ขาด
แค่ฉีกนะฮะแต่ว่านิ้วก้อยเนี่ยมันขาดไปเลย อ่านี่ฮะ
ขณะเดียวกัน นิ้วที่ ขาดเนี่ยน้องเอาใส่ถุงแช่น้ำแข็งเอาไว้ นะ
เพราะหวังว่าเผื่อเจ้าหน้าที่มาช่วยคนมาช่วยเนี่ยจะต่อได้ทัน
ถามว่าสาเหตุเพราะอะไรที่ต้องตัดนิ้วตัวเองขนาดนี้ใช้กันไกลนะฮะ
น้องบอกว่า ต้องพิสูจน์รักแท้ ให้ในทองพลุแฟนนุ่มเนี่ยเห็น
จะได้เลิกทำร้ายร่างกายเธอเพราะนายทองพลุเนี่ยหึงหวงเธอเหลือเกิน
ทีนี้คืนวันอาทิตย์นะยี่สิบสามตุลาคม ตอนนั้นก็ยังไม่สามารถหนีออกมาได้
นิ้วก็แช่ถุงน้ำแข็งอยู่ สุดท้ายจนบ่ายเมื่อวานวันจันทร์
ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงแบบคนทะเลาะตบตีอะไรอีกคือยังไม่หยุดซ้อมนะฮะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาถึงก็ช่วยน้องออกมาได้
น้ำแข็งมันละลายหมดแล้วก็มันข้ามคืนมาแล้วมาถึงบ่ายอีกวันหนึ่ง
หมอบอกไม่สามารถจะต่อได้แล้วนะครับ ระหว่างเดินทางเนี่ยฮะกู้ภัยรับตัวไปโรงพยาบาล
น้องโทรศัพท์ไปหาแม่นะฮะ เสียงนี่สั่นเคลือร้องไห้
บอกแม่ว่าถูกซ้อมอีกแล้ว คราวนี้จะไม่ทนแล้ว ค่ะ
แสดงว่าโดนมาตลอด ท่านผู้ชมครับวันนี้ คุณไกด์ธนกร
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ ห้องเช่าในพื้นที่ตำบลนาราภิรม
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม นี่ฮะห้องที่เกิดเหตุก็ไม่มีใครอยู่นะ
ฝ่ายชายที่ก่อเหตุก็ถูกคุมตัวไปแล้วน้องที่บาดเจ็บก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล
เพื่อนบ้านข้างห้องเช่าบอกว่าทางฝั่งห้องที่เกิดเหตุเนี่ยเขามาอยู่เป็นครอบครัว
มาอยู่ได้สองเดือนอยู่กันหลายคนนะฮะก็ทั้งตัวคนก่อเหตุกับตัวของคนบาดเจ็บด้วย
ที่ผ่านมามักได้ยินเสียงนายทองพลุเนี่ยเอะอะโวยวายทะเลาะกับน้องเออยู่ตลอด
แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรก็เห็นว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเขา
ขณะเดียวกันน้องเอนะครับ เราสอบถามจนทราบว่าตอนนี้น้อง บาดเจ็บ
แล้วก็มาอยู่แถวลาดกระบังในพื้นที่กรุงเทพนะฮะเพราะว่าคุณแม่บ้านอยู่ที่นี่
ก็เลยไปหาคุณแม่คุณแม่ของน้องเอบอกว่าลูกสาวเนี่ย
คบหากับนายทองพลุแล้วหนีไปกับนายทองพลุ ตั้งแต่ต้นปีนะฮะสามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
แต่ลูกสาวเนี่ยอายุเพิ่งสิบหก แม่เลยไปแจ้งความข้อหาพรากผู้เยาว์
ทีนี้พอเวลาผ่านมาเนี่ยทางนายทองพลุเนี่ยเขากลับมาที่บ้านมากับครอบครัวในทองพลุด้วย
มาขอเข้ามามาสู่ขอแม่ก็เห็นว่าเอาไหนก็ไหนแล้วนะ
เขาก็มาขอเข้ามามาสู่ขอถือว่าครอบครัวสองฝ่ายรับรู้
ก็เลยตัดสินใจไม่ดำเนินคดี เขาก็ไปอยู่ด้วยกัน
ช่วงกลางปีที่ผ่านมา ลูกสาวคือน้องเอ หนีนายทองพลุกลับมาอยู่ที่บ้าน
มาอยู่ได้สองวันบอกนายทองพลุเนี่ยทำร้ายร่างกายนะ
แต่สุดท้ายอยู่ได้สองวันก็กลับไปอยู่กับนายทองพลุอีกที่นครปฐม
ตอนนั้นแม่บอกแม่ก็คุยกับนายทองพลุนะทองพลุก็ยืนยันว่า
จะไม่ทำร้ายลูกสาวแม่อีกแล้วก็มาเกิดเหตุในครั้งนี้
ซึ่งแม่บอกว่ามันรุนแรงมาก อย่าว่าแต่เรื่องนิ้วเลยนะคุณเขียนมาสอน
ค่ะที่ขาดไปเลยเนี่ยนิ้วก้อยข้างขวาเนี่ยแม่บอกมาเห็นลูกเนี่ย
จำหน้าลูกแทบไม่ได้เลยนะฮะ มันปูดบวมไปหมดนะ
คือผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าเอาแม่แล้วทำไมลูกสาวโอ้โหไปยอมทน
นี่เห็นไหมฮะดูแก้มเห็นไหม ไปอยู่กับเขาแบบให้เขาซ้อมอย่างเงี้ย
หนีออกมาเลยอะ แม่บอกว่าเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยพยายามอดทนแล้ว
แต่ฝ่ายชายเนี่ยขู่นะแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
นี่ไงนี่ไงน้องเขากลัว กลัวฝ่ายชายจะเอาคลิปไปเผยแพร่ เห็นไหม
โอ้โหแล้วดูแก้มคุณเดี๋ยวมาสอน มันบวมอะไรได้ขนาดนี้เห็นไหมฮะ อืม
คือถ่ายคลิปเอาไว้เป็นคลิปแบบ เวลาที่เขา มีอะไรกันอนาจาร กันอะ คลิปที่ไม่เหมาะสมอะ
นอกจากโอ้โหแล้วดูข้างหลัง แผลเผลอ โอ้ยน้องเอ้ย
เนี่ยแล้วไปถ่ายคลิปไว้แบล็คเมลเขาอะ ไม่ให้เขาหนีฮะนี่ที่แขนนะฮะ ค่ะ
วันนี้นิ้วขาดนะฮะ ทีนี้คุณแม่ของน้องเอบอกว่าขอแก้ข่าวหน่อย เรียบร้อย
เรื่องที่ข่าวออกมานี่ฮะ ที่มีข่าวว่าลูกสาวถึงขั้นต้องตัดนิ้วเพื่อพิสูจน์รักแท้
ลูกไม่ได้จะพิสูจน์รักแท้นะแต่ลูกจำใจต้องทำเพื่อเอาชีวิตรอด
เพราะตอนที่คุ้มคลั่งแล้วก็ซ้อมลูกสาวล่าสุดเนี่ย นายทองพลุสั่งให้ลูกสาว
เอากันไกลเนี่ยตัดนิ้วตัวเอง ถามว่าเพื่ออะไร เพื่อยืนยันว่าน้องเนี่ยยังบริสุทธิ์
พรมจันทร์อยู่ก่อนจะมาคบหาอยู่กินกับนายทองพลุ
แล้วถ้าลูกสาวไม่ทำตามเนี่ย ลูกบอก เผลออาจจะถึงขั้นตายได้
มันคงซ้อมจนตาย ที่ผ่านมาทางครอบครัวฝ่ายชาย
ก็พยายามเข้ามาห้ามเข้ามาช่วยลูกสาวบ้าง
เป็นบางครั้งคุณแม่บอก แต่ขณะเกิดเหตุล่าสุดเนี่ย
นายทองพลุเอาลูกสาวไปซ้อมในห้องนอน หลังจากเกิดเหตุครั้งนี้
ทางครอบครัวฝ่ายชายติดต่อมาเหมือนกัน ถามมาเรื่องนิ้ว
ติดต่อมาถามเรื่องนิ้ว แล้วก็ไม่อยากให้ดำเนินคดี
น้องบอกว่าน้องโดนบังคับค่ะ ถูกฝ่ายชายบังคับเหรอครับ อืม ค่ะ
คุณคุณแม่คุณแม่เชื่อเชื่อตามนั้นใช่ไหมฮะ ค่ะเชื่อตามที่น้องพูดอะค่ะ อืม
ถามว่านิ้วอยู่ที่ไหนหนูก็บอกว่าน้องก็บอกว่าอยู่ในห้องนั่นแหละ
แล้วแม่ ใช่ตำรวจไปบ้านแล้วเขาถามเอาแล้วแม่จะรู้ได้ไง ไปบ้าน

แล้วหนูก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะ
เขาโทรมาเขาก็ใส่หนูเยอะเหมือนกันแหละ ถ้าท่าทางเขาจะให้
คือว่าเราอยากให้ลูกเรากลับมาบ้านก็คือกลับมาบ้าน คือว่าไม่ต้องไปหาแล้ว

หลังจากนี้จะยังไงต่อคะคุณแม่ เอาเรื่องคดีก่อน เรื่องทางคดี ก็
ตามกฎหมายอะค่ะ ก็เดินเดิน ดำเนินคดีตามกฎหมายอะค่ะ

ค่ะ
นี่ค่ะก็ดีแล้วนะคะอย่าไปยอม
ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดจริงค่ะ
ฝั่งนั้นทำเป็นโทรมาถามเรื่องเรื่องนิ้ว

ตำรวจสพบังเลนคุมตัวในทองพลุไปดำเนินคดีนะฮะ
ก็ตรวจหาสารเสพติดด้วยปัสสาวะสีม่วง แล้วทองพลูก็สาร
จริงทำร้ายร่างกายแฟนสาวจริงแต่อ้างว่า
ไม่ได้บังคับให้แฟนสาวตัดนิ้วตัวเอง
แต่ว่าทางฝั่งน้องคนเจ็บเขายืนยันว่าเขาถูกบังคับให้ตัดนิ้ว

เรื่องทำร้ายร่างกายเรื่องยาเสพติดอะไรพวกนี้ด้วย
ก็ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดก็แล้วกันนะคะ